เกิดอาการคลุ้มคลั่งฆ่าปาดคอหลานแล้วก็อุ้มแล้วก็
ขออภัยนะคะวิ่งอุ้มร่างของหลาน

เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าทางคดีก็คือการนำตัวผู้ก่อเหตุ
พลทหารนพลเพ็งจันทร์
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพห้าจุดนะคะ
พื้นที่ต่างก็คือในอำเภอประคำจังหวัดบุรีรำค่ะ
ระหว่างทำแผน พลทหารรายนี้ชื่อว่าดิว
พลทหารดิวให้การเล่าไปเป็นเรื่องเป็นราว
บอกว่าก่อนก่อเหตุนั่งเสพยาบ้าสามเม็ด
ในกระท่อมกลางทุ่งนานี่เป็นจุดแรกที่ไปทำแผน
จากนั้นเดินไปที่บ้านสวนไปเจอหลานค่ะ
หลานสาวของตัวเองเนี่ยนะหลานสาวแท้เลย

ทำไมถึงนั่งเล่นอยู่คนเดียวเพราะปู่กับย่าออกไปขายของ
ตัวเองก็เลยอุ้มเด็กออกไปโดยหลอกเด็กว่าจะพาไปหาแม่
พอไปถึงกลางถนนค่ะห่างจากบ้านประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
จู่ใช้มีดฟันคอหลานตัวเองสามครั้ง

เพราะว่าตามร่างกายของเด็กนอกจากแผลที่คอแล้ว
มันมีแผลที่หน้าอกมีแผลที่ไหล่มีแผลที่มือด้วย
ตำรวจถามว่าแล้วแผลกลุ่มนี้มันมาจากไหน
เขาตอบว่าน่าจะเกิดจากช่วงที่เด็กดิ้น
โดนไหลโดนหน้าอกหลังจากนั้นพอเห็นว่าหลานเสียชีวิต
ก็อุ้มขึ้นมาจังหวะนั้นค่ะย่าย่าของเด็กเนี่ยกลับมาจากการขายของ
มาเห็นพอดีตัวเองตกใจอุ้มศพหลานวิ่งไปเลย
กะจะเอาไปโยนทิ้งข้างลำคลองในป่ายูคาลิปตัส
แต่ในช่วงที่วิ่งไปนี่แหละชาวบ้านเห็นแล้วก็ไปจับกลุ่มตัวไว้ได้นะคะ
หลังจากการทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะตำรวจควบคุมตัวในดิว
กลับไปที่สพประคำสอบปากคำเพิ่มเติม
เนี่ยค่ะบรรดายญาติญาติเนี่ยนะคะ
ห่มร้องไห้แล้วก็ไปดูในการทำแผนด้วยเนี่ยนะคะ
ส่วนข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาวันนี้
นำตัวส่งสารทหารที่นครราชศรีมาคัดค้านการประกันตัว